มาดูกันต่อกันดีกว่านะคะกับซุปตาคนใหม่ค่ะ
ไม่รู้จะเป็นซุปตาสายฟ้าแลบอีกคนหรือเปล่านะคะ
สำหรับบอสวสินหรือว่าคุณฟิล์มธน
บอกว่าพอเริ่มดังกระแสมาแล้วบอกว่าเริ่มจะเรื่องเยอะค่ะ
คุณผู้ชมจริงไหมพี่แจ๊คอะไรกฎระเบียบเยอะแยะเห็นบอก
มีคนมาโพสต์นะคุณผู้ชมก็ตกออกตกใจกันค่ะ
ซึ่งเป็นโพสต์ในไอจีของหัวหน้าแฟนคลับนะคะของคุณฟิล์มธนพัฒน์
มีหัวหน้าแฟนคลับด้วยนี่ค่ะประกาศกฎนะคะนี่เลย
เราจะมาขยี้แต่ละข้อคือได้ฟังแล้วเหมือนเวอร์วังอลังเวอร์
หลายคนตกใจว่ามันมีแบบนี้ด้วยเหรอเพิ่งเล่นแล้ว
เจอดาราเราอยากได้อะไรอยากได้ลายเซ็นต์อย่างนี้
เขาบอกว่าไม่ขอลายเซ็นค่ะ
หนึ่งค่ะนี่เป็นกฎระเบียบที่เขาออกมานะคะ
สองไม่ขอเซลฟี่และคลิปต่างรวมไปถึงขณะที่ฟิล์มกำลังเดิน
ห้ามเปิดแฟลตเพื่อถนอมสายตาของพี่ฟิล์มและปิดแสงแดงของกล้อง
ห้ามดึงรุมและวิ่งตามเมื่อพี่ฟิล์มลากลับแล้ว
แบบว่าพี่ฟิล์มอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้นะ
แทรกแถวของผู้อื่นถ้าพี่ฟิล์มมีเวลาให้ถ่ายรูปคู่ในการนัดเจอ
หกไม่ส่งเสียงรบกวนบริเวณสถานที่จัดงานสถานที่นัดเจอแฟนคลับ
ขอให้รักษามารยาทและอยู่กันอย่างเป็นระเบียบ

อกจันทร์บอกว่าถ้ามีเหตุทำให้วุ่นวายจากการละเมิดกฎข้อใดข้อหนึ่ง
ผู้จัดต้องขออนุญาตพาพี่ฟิล์มกลับทันที
โอ้โหหลายคนบอกว่านี่เดี๋ยวนะ
เพิ่งจะดังได้ไม่เท่าไหร่กฎระเบียบเยอะขนาดนี้แล้ว

ใช่นะคะซึ่งจริงเมื่อวานไปเจอน้องฟิล์มนะคะ

คือเป็นงานการกุศลนางก็ไปคุณผู้ชม
แล้วนางก็บอกว่าคือเหมือนเดิมเลย
แต่อาจจะเป็นคนรักฟิล์มตั้งกฎพูดตรงดูเยอะเกิน
คือเอามองรวมเป็นภาพรวมที่ฟังมา

ไม่ไปวุ่นวายในสถานที่ต่างเนาะ
แต่ว่าฟิล์มจะว่ายังไงนะคะไปฟังเลยค่ะ

แฟนคลับนะว่าแบบที่เขาเห็นเราทำงานหนักเขาก็เขาก็เป็นห่วงว่าแบบเราโดนไฟมากเขาก็เป็นห่วงเรื่องสายตาอะไรแบบนี้แต่ว่าจริง ๆ แล้วสำหรับตัวผมอะคือไม่ไม่ได้มีกฎอะไรเลยทุกอย่างจะเซลฟี่หรือจะใช้แฟลชหรืออะไรคือผมยังเป็นคนปกติเป็นคนเดินดินเขาคงเป็นห่วงแหละแต่ว่าอาจจะด้วยการใช้ใช้คำคำที่

ละครเวทีแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตด้วย ก็ไปถามตอนเรื่องแมนไม่แมน ย้อนกลับไปนะคะ ประมาณเมื่อ สี่ เดือนที่แล้วคุณผู้ชมไปดูซิว่าความน่ารักเขายังเหมือนเดิมหรือเปล่าไปชมเลยค่ะ คือหลาย ๆ คนก็บอกว่าหน้าหวานตาโต ขนตายาวทุกอย่าง แต่จะบอกยืนยันว่าเป็นผู้ชายที่ชอบผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ตอนนี้มีแฟนหรือยังคะ ตอนนี้ไม่มีครับแต่ว่าก็ก็ไม่ได้ปิดโอกาสให้ตัวเองคือถ้ามีผู้หญิงคนไหนเข้ามาที่พร้อมจะศึกษากับเราเราก็ยินดีที่จะเปิดรับแต่ว่าอยากขอคนที่เขาเข้าใจงานของเราจริงๆว่าเรายืนตรงนี้งานเราเป็นแบบนี้ซึ่ง ซึ่งมันยากนะที่จะหาคนที่จะมาเข้าใจในงานของเราจริงๆ
จริงดูแล้วก็คิดว่าสัมภาษณ์เมื่อวานไม่ได้ต่างกันเลยน้องดังมากขึ้นแต่ก็ยังเหมือนเดิมน่ารักเหมือนเดิม
การพูดการจาเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าจะเล่าให้ฟังว่าจริง ๆ แล้วค่ะ ดาราเขามีการตั้งกฎระเบียบกับแฟนคลับนะคะ เป็นเหมือนการจัดระเบียบ
คือไม่ใช่แค่ฝั่งฟิล์มอย่างเดียวอะดิฉัน ยกตัวอย่างกรณีดี เจพุทธ เขาเนี่ยไม่อยากให้แฟนคลับมารอคอยที่ตึกนะคะเพราะว่ากลัวว่าเลิกจัดรายการก็ดึกแล้วแล้วแฟนคลับเนี่ยเป็นเด็กๆวัยรุ่นทั้งนั้นเลย กลัวว่าน้องๆเนี่ยกลับบ้านดึกอันตรายอันนี้ก็ดีนะอยู่เช่น เดียวกันใช่ อืม ค่ะ ค่ะอืมค่ะ
ใช่ต้องยอมรับว่าช่วงที่เขาดังมากเนี่ยคนไปรอที่แกรมมี่ยาวแล้วก็เยอะคือแถวยาวมากคุณผู้ชมจนจนเป็นที่น่าตกใจอะในช่วงที่เขาฮอตนะเนาะ
อีกคนนึงเหมือนกันซุปตาตัวเกรียนบอยปกรณ์ค่ะไม่อยากให้แฟนคลับตามมารับมาส่งที่สนามบินตอนดึกๆเหมือนกันก็เพราะอะไรเพราะเป็นห่วงนั่นเองนะคะ นางตีเลยนะหมตั้งกฎ
เป็นเพราะว่าความน่ารักของซุปตาทุกท่านที่พูดมานั่นแหละค่ะก็

ก็เช่นเดียวกันกับเรื่องความเป็นระเบียบเรียบร้อย
แฟนคลับก็ตั้งขึ้นมาเพราะว่าเป็นห่วงตัวซุปตาเหมือนกัน
อันนี้เหมือนใจเขาใจเราเนาะก็ต้องเข้าใจกัน

แล้วก็อาจจะมีมากไปน้อยไปมาคุยกันเนี่ย

ฟังแล้วน่าจะโอเคนะคะไงก็
รักดาราแล้วก็อย่าลืมรักบันเทิงไทยรัฐของเราด้วยละกันนะคะ